ร้านอาหารกันหน่อยดีกว่านะจะพาไปร้านอาหารสไตล์จีนที่การันตีความอร่อยมากว่าเจ็ดสิบปี
กับเมนูเด็ดประจำร้านอย่างอีหมี่และบะหมี่อัศวิน
ฟังแบบนี้น่าสนใจร้านนี้จะอยู่ที่ไหนติดตามกันในช่วง ตลอด
อาหารของอาเล็กราชวงศ์เราเน้นอาหารเบ็ดเตล็ดอาหารจานเดียวซะส่วนใหญ่ของเราก็เป็นราคา
ย่อมเยาว์คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ

เอาไว้ตั้งเจ็ดแปดสิบปีอยู่ในร้านนี่แหละ
ครับผมชื่อกมลตรีสิทธิเชษฐ์นะครับ
ผมเป็นเจ้าของร้านรุ่นที่ สาม ต่อจากรุ่นที่
คือคุณดันัยกับคุณราตรี
ผมเป็นคนจีนอพยพย้าย
ถิ่นฐานเข้ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
เริ่มทำร้านอาหารเป็นร้านจริงของตัวเอง

คนแถบนั้นชอบเรียกผมผมว่าอเล็ก
อยู่ราชวงศ์ก็เลยกลายเป็นอเล็กราชวงศ์

อีหมี่ชื่อเต็มๆเขาว่าอีฟูหมี่
อีฟูหมี่เนี่ยถือว่าเป็นอาหารมงคลของคนแต้จิ๋ว
วิธีการทำก็คือการนำเส้นบะหมี่สดเนี่ยมาทอดกรอบจนฟู

การที่เส้นที่เขายุบลงไปเนี่ยเขาจะดูดซับ

ส่วนที่อยู่กับก้นกระทะจะกรอบส่วนด้านบนจะนุ่ม
วิธีรับประทานเราจะรับประทานกับซีอิ๊วจิ๊กโชว์
แล้วโรยด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อย
เท่ากับว่าหนึ่งคำเราจะมีสี่สัมผัส
กรอบนุ่มเปรี้ยวแล้วก็หวาน
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของอีหมี่
ก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าหมูสับสูตรของดั้งเดิม
ที่ทางร้านขายมาตั้งแต่รุ่นกงรุ่นอาม่า
จะเป็นรัดหน้าหมูสับแบบที่ใส่น้ำพริกเผา
แต่น้ำพริกเผาของเราไม่เผ็ดเด็กทานได้
ความหอมของของน้ำพริกเผาที่ใส่ลงไปในน้ำราดหน้าเนี่ย
มันจะพาให้เรารู้สึกแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าทั่วไป
ถ้าจะเผ็ดก็เผ็ดติดปลายลิ้นปลาแรมปลาแรมเท่านั้นเอง
รัดหน้าไก่เนี่ยมันอยู่กับคนไทยมาร้อยกว่าปีแล้วนะ
เข้ามาอยู่กับคนไทยตั้งแต่ปลายราชการที่ห้า
เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ให้คนที่อบพยพมาทางเรือ
ขึ้นที่ท่าน้ำราชวงศ์ได้รับประทานเป็นอย่างชนิดหนึ่ง
นายตำรวจชนะสวินเวลารับประทานอาจจะยุ่งยากเล็กน้อย

แต่ต้องการใส่นู่นใส่นี่ให้มัน

บะหมี่อัศวินเหนือเลยตั้งตำนานตัวเอง

ให้มันประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเขา
สำหรับร้านนาเล็กราชวงศ์ปัจจุบันนี้นะครับ
เราตั้งอยู่ที่ซอยโชคชัยร่วมมิตร

เปิดร้านตอน สิบเอ็ดโมงเช้า ปิดร้านตอน สองทุ่ม เปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด อาหารของร้านอาเล็กราชวงศ์นะครับ เป็นอาหารแบบธรรมดาธรรมดา

เพื่อคนธรรมดาธรรมดาเข้ามารับประทานครับ

แต่จริงรสชาติไม่ธรรมดา